ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยอายุไม่เป็นอุปสรรคเลยสำหรับ
พี่เป๊กกี้ศรีธัญญานะคะแล้วก็แฟนหนุ่มคุณถากูล
ควงตำแหน่งผู้จัดการส่วนตัว คือแบบเขารักกันหวานเวอร์ออกสื่อตลอดเวลา
เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนความรักของคู่นี้เนี่ยยังคงสม่ำเสมอ

รวมไปถึงความหวานด้วยก็ยังคงเหมือนเดิม
ซึ่งพี่เป๊กกี้เองก็มีเรื่องเมาส์มอยให้ฟังว่าคุณถาเนี่ยกลายเป็นขวัญใจ
ช่างแต่งหน้าตามกองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เขาหล่อนะเขาน่ารักเขาน่ารักด้วย
ส่วนฝ่ายชายก็หยอดหวานใส่พี่เป๊กกี้ไม่ยั้งเลยนะ
ทำเอาคนกลางพี่แจ๊กกะรีนของเราทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะอยู่ตรงไหนดีเอาไปดูกันหน่อย
เอาไปดูกันหน่อย
รุมก็นั่งปุ๊บก็ช่างแต่งหน้าไม่รุมเราเลย

เสื้อโพงเสื้อผ้าเข้าไปจับบอกอ๋อไม่ใช่อะ

ไม่ดุเขาเป็นคนใจดีมากค่ะน่ารักมาก

เขาทำงานเยอะมากดูแลกันยังไงบ้างคะเนี่ย
ก็ปกติถ้าเป็นวันหยุดที่บ้านก็ผมจะตื่นเช้า

นี่เดี๋ยวไปใส่ซาวหุงข้าวหุงข้าวเลยนะ

ใช่ก็ดูแลช่วยกันช่วยกันทำงานค่ะ
ปัญหาเล็กน้อยครับส่วนมากก็เรื่อง

ทุกคู่แหละฮะก็แล้วแต่ว่าจะเป็นอะไร
ปัญหามีทุกคู่แต่ว่าเราแก้ไขปัญหายังไงมากกว่า

นี่

เอาจริงถ้าดิฉันเป็นพี่เป๊กกี้

ถ้าที่ฉันเป็นพี่แจ๊คอันนี้ฉันแบบบ๊ายไปก่อนแล้วนะ
กันแล้วอะ ที่เลยนะ ไม่อยู่แล้วใช่ไหม

พี่ถาก็ไปด้วยตลอดเลย ดูแลอย่างใกล้ ชิดเลย อืม ใช ค่ะ นี่แหละเขาเรียกว่า คู่ชีวิตนะคุณ คือเขาอยู่กั่ นมานานแล้วความหวานเนี่ย ไม่มีลดน้อยถอยลงแบบ